ต้อนรับหน้าใหม่ของแม่บานเย็นรากแก่น

หน้าใหม่ในวัยเจ็ดสิบคุณผู้ชมเห็นแล้วอึ้งจึ้งไปเลยจ้า
เมื่อวานนี้นะคะพี่แจ๊กรีนขอไปพิสูจน์

คือต้องบอกว่าดิฉันตกใจไปเลยค่ะ
เป็นคนที่ทำข่าวดาราทำศัยกรรมมาเยอะมาก
พอไปเจอเวอร์ชั่นใหม่ของแม่บัวแม่บานเย็น
โหสวยปิ๊งไม่โป๊ะค่ะ

นี่คือหน้าของผู้หญิงวัยเจ็ดสิบกว่า
ที่เพิ่งไปทำศัยกรรมดึงหน้ามาได้แค่สองเดือน
ผลลัพธ์ออกมาว้าวมากจริงสดใสไปหมดค่ะ

ในชีวิตเติมเต็มความมั่นใจของผู้หญิงวัยเจ็ดสิบเนี่ยค่ะ
ลำมาเลยดิฉันร้องอ้าปากค้างเลยอะ
ที่นี่ไม่มีแม่มีแต่พี่
จริงนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้แม่ไม่กล้ายิ้มเลยคุณผู้ชม
ตีนกาขึ้นริมฝีปากมันย้อย
คนแก่มากดิฉันเล่าให้ฟังคือพอมันยิ้มอะ
ปากมันเบ้เบ้แล้วมันตกลงมาจริงคนเป็นแบบนั้นเยอะนะคะ

แล้วก็เย็บเก็บรวบไว้ที่หนังศีรษะแล้วก็หลังหู
คือแม่บานเย็นโชว์ให้ดูเลยนะคะที่หูเนี่ยไม่มีรอยเลย
แล้วคือสวยจริงทั้งกล้องวีดีโอกล้องมือถือค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะก็เล็งทำตาเพิ่มเสริมความปังให้สวย

คือไอ้ที่มันย้อยมันดึงขึ้นตีนกาไม่มีเลยคุณผู้ชม
บานเย็นบอกอีกนะคะว่าก่อนไปผ่าตัดก็สายมัวนะคะ

พอไปทำเสร็จปุ๊บทุกอย่างปังมาก
ลูกสาวแคนดี้จัดงานวันเกิดให้เลย
ปาร์ตี้วันเกิดเปิดหน้าใหม่นะคะ
แล้วก็ร้องเพลงสาวอีสานรอรักนะคะ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคย
มีแฟนเนี่ยจัดปาร์ตี้มีความสุขสดใส
เรียกว่ากลับมาปิ๊งบังยังกับสิบเจ็ดอีกครั้งเลยล่ะ

โอเค
ดึงหน้าดึงใหญ่เลยค่ะแล้วก็มาข้างหลังนี้ด้วย
ไม่เสียใจเลยนะที่ไปทำไปทำมาเนี่ย

ขอแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ออกมาสวยไหมแม่
ใช่ค่ะตอนนี้รู้สึกว่าอินมากกับเรื่องนี้นะคะ
เพราะว่าเห็นเห็นกับตาหลายอย่าง
หน้าใหม่ค่ะมั่นใจที่สุด

หมื่นเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์อีหลีค่ะ

ไปเลยนะคะคือเรื่องศัยกรรมคุณผู้ชม

แล้วก็ในงานนี้เราได้เจอแบบว่าเพื่อนของแม่บานเย็น

แล้วทุกคนก็มาตะลึงกับเพื่อนอะ

จริงนะคะมันมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ ค่ะพี่บาน

ต้องเรียกพี่แล้ว เขาบอกว่าไม่มีแม่นะที่นี่